ผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะคะที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ค่ะเขาบอกว่าถ่ายต้องถ่ายไว้เลยเพราะว่ามีชายฉกรรจ์มากันสามคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะเขาบอกว่าเนี่ยผมจะมาจับคุณเพราะคุณตั้งวงดื่มเหล้าดื่มเหล้าไม่พอและยังเล่นไพ่ไปด้วยเนี่ยนะคะมันผิดนะมันผิดนะมันทำแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าที่ทำ

นี้ก็คือสามพรานนครปฐมค่ะแล้วหนึ่งในสามไปล็อกคอกดทับคุณตาอายุแปดสิบปีแล้วก็บอกคุณตาเนี่ยผ่าตัดหัวใจ กดลงนอนกับพื้นเลยชาวบ้านไม่พอใจค่ะ
แล้วก็บอกว่าทำไมต้องไปทำตาเพราะตาแค่มายืนคุยไม่ได้เล่นไพ่เลยตาน่ะ
แต่กลุ่มที่ถูกจับเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่ามีการเล่นไพ่ในวงเล่าจริง
แต่ไม่ได้มีการพนันขันต่อเพื่อเอาทรัพย์สินเขาเล่นกันเล่นเล่นอะ
เล่นทำไมเล่นหาคนแพ้คนแพ้ต้องไปซื้อโซดากับกับแก้ม
เขาเล่นเท่านั้นเองค่ะเล่นเป็นเกมชาวบ้านพยายามขอดูบัตรที่คนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
แต่ไม่มีใครยอมโชว์บัตรให้ดูชาวบ้านก็เลยกลัวว่าทั้งหมดเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ก็เลยช่วยกันล้อมทั้งสามคนไว้นะคะโทรแจ้งตำรวจสพโพแก้ว
เจ้าของท้องที่ให้มาตรวจสอบ เมื่อตำรวจสภโพแก้วมาถึงชายฉกรรจ์ทั้งสามคนค่ะ
ใช้ช่วงเวลาชุนละมุนขึ้นรถขับกระบะหลบหนีไปเลย
จากนั้นชาวบ้านค่ะรวมตัวกันไปที่สพโพแก้ว
ไปสอบถามซิเอาคลิปไปให้ตำรวจดูคุณตำรวจเนี่ย
มีคนมาจับผมมากันสามคนเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าคุณตำรวจ ทางสพโพแก้วแจ้งว่าอ่า
ดูคลิปไปสักพักหนึ่งอ๋อหนึ่งในสามเนี่ย
ก็เป็นตำรวจจริงนะเป็นตำรวจชุดสืบของภูธรภาคเจ็ดเขาตอนนี้นะคะตำรวจสภ.โพแก้วค่ะแจ้งไปยังต้นสังกัดให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วสำหรับ
สองคนที่เหลือว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าและสังกัด